คุณผู้ชมส่วนเรื่องนี้ไม่ต้องลุ้นเลยนะคะ
เมื่อวานนี้เรามีการนำเสนอบอกว่ามีเพจหนึ่งเนี่ยนะคะ
เขาปักหมุดว่าอยู่ที่สกลนครขายซูชิเนื้อหมา
โอ้โหคนรักน้องหมานี่บอกว่าไม่สบายใจเลยนะคะ

เนื้อหมาแท้สกลนครบายวิทยา
เราลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสกลนครเลยค่ะ
หลัดอำเภอไปกับเราด้วยไปตรวจสอบปรากฏว่าไม่มีนะ
ร้านซูชิเนื้อหมาในพื้นที่สกลนครไม่มี
แต่ว่ามันมีอีกที่หนึ่งอ้าวยังไง

นี่คือโพสต์เป็นภาพเลย
เป็นภาพซูชิเนื้อหมาค่ะคุณผู้ชม
คือนอกจากจะขายเนื้อหมาแล้วหลักเลยเขาขายเนื้อหมาสดก่อน
หมาสดแล้วก็บางส่วนก็มาทำเป็นซูชินะครับคุณผู้ชม
เนี่ยยังมีสายพันธุ์ต่างเขาบอกเลยนะ
เขาเคลมว่าเป็นเนื้อหมาคุณภาพดี
นำเข้าขุนเลี้ยงอาหารอย่างดีจากต่างประเทศ
มีสายพันธุ์ต่างทั่วโลกให้ลิ้มลอง
เช่นถ้าเกิดว่าเป็นหมาจรจัดราคาก็อาจจะถูกหน่อย
หมานำเข้าอิมพอร์ตเข้ามาก็อาจจะราคาสูงขึ้นหน่อย
มีค่าจัดการนำเข้าต่างด้วยเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้หลังจากที่เรื่องราวถูกแชร์ออกไปนะคะ
แน่นอนว่าเอาจริงดิฉันไม่ได้เลี้ยงหมา
ฉันก็ยังรู้สึกว่ารับไม่ได้แล้วคนที่เขาเลี้ยงหมาเนี่ย
โอ้โหไม่ต้องพูดเขาไม่สบายใจไม่ถูกใจสิ่งนี้นะคะ
ทีนี้เราก็ต้องตรวจสอบกันต่อว่ามีขายจริงหรือเปล่า
หรือเพจเนี่ยทำมาเพื่อสร้างกระแส ต้องการยอดวิว
ต้องการยอดไลค์เพื่อที่จะไปต่อยอดอย่างอื่นหรือเปล่านะคะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพูดคุยกับคุณพิสิทธิแร่ทองนะคะ
เป็นประหลัดจังหวัดสกลนครบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย
หลังจากที่เป็นข่าวคลึกโครมออกมาเนี่ยนะคะ
ว่าราชการจังหวัดมีการสั่งให้นายอำเภอ
สกลนครมีกี่อำเภอคะสิบแปดอำเภอ
ผู้ว่าสั่งทั้งสิบแปดอำเภอค่ะให้ตรวจสอบสแกนเลยนะ
สแกนเลยหาร้านไหนขายเนื้อหมาในพื้นที่ปรากฏว่าสิบแปดอำเภอสแกนแล้ว
ไม่พบค่ะไม่พบว่ามีการขายเนื้อหมาเนี่ย

แล้วตรวจสอบเชิงลึกกว่านั้นอีกไปที่เพจเลยเพจต้นเรื่อง
เนื้อหมาแท้สกลนครบายวิทยาพบว่า
เพจเนี่ยตั้งขึ้นที่จังหวัดอื่นนะ

เพราะฉะนั้นส่งไม้ต่อไปที่สารคามต้องตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ว่าใช่หรือเปล่าหรือเพจเนี่ยมันมันมีแค่เพจ
แต่ไม่ได้มีหน้าร้านทำขึ้นมาเพื่อปั่นกระแสอะไรบางอย่างหรือเปล่า
เดี๋ยวฟังเสียงประหลัดจังหวัดสกลนครหน่อยค่ะ
ทั้งสิบแปดอำเภอโดยท่านนายอำเภอเองนะครับว่า
ไม่ปรากฏพบว่ามีร้านจำหน่ายเนื้อสุนัขดังกล่าว
อยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดสกลนครทั้ง สิบแปด อำเภอแต่อย่างไรนะฮะ
ทีนี้ประเด็นคือไม่พบร้านนะคะที่เปิดเป็นหน้าร้านไม่มี
เอาแล้วเพจอะเพจปิดไปหรือยัง
เพจยังไม่มีการปิดนะคะ
ยังมีการโพสต์ข้อความต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการขายเนื้อสุนัข
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
คือถ้าเกิดว่าแลกกันในบ้านเราเนี่ยยังเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายใช่ไหม
แต่ว่านำเข้าเนี่ยคือจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย
ก็ไม่ได้มีข้อห้ามนะคะ

มีเนื้อสัตว์ประเภทอื่นให้กินอีกตั้งเยอะตั้งแยะนะ